นั่นก็คือเดือนเมษายนและพฤษภาคมนะคะ

ถึงเวลาในการอัปเดตดวงของคุณแล้วค่ะ

ผู้เกิดเดือนเมษาได้วานอนถมทะเล
แปลว่าจะได้เดินทางท่องเที่ยวในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบหก มิถุนายน
จะได้มีเกณฑ์ได้เงินใช้แต่เพียงแต่การลงทุนเนี่ยหวังสิบได้เจ็ด
ถือว่ากำไรแต่ว่าได้น้อยกว่าที่ตั้งเป้าไว้นิดหน่อย แต่เขายังถือว่าดี
นักเดินทางหมายถึงว่าการทำงาน

การเดินทางธุรกิจบริการอาหารเครื่องดื่มธุรกิจบันเทิง
ธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินเด่นเป็นที่สุด
อุ้ยดีนี่ไงที่ดินนางชอบ
และและและและจะได้มรดก

ผู้เกิดเดือนเมษายนจะได้มรดก
แต่ต้องระมัดระวังระมัดระวัง

วกลางตัวหรือว่าช่วงล่าง
สุขภาพเกี่ยวกับช่วงกลางช่วงนี้ช่วงนี้

เกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้มดลูก

แล้วก็เรื่องทางเดินอาหารมดแอ้นนี่ดูนิดนึง
ปัดกวาดอยากได้หรอ

ความรักเป็นวานอนถมทะเล

ไม่เต็ม เหมือนเติมไม่เต็มเหรอ

คืออันนี้คือ หมายถึงเราเติมเขาไม่พอหรือเขาเติมเราไม่พอ
เราเติมเขาไม่พอเพราะฉะนั้นเลิกทุ่มเทใจ
สำคัญที่สุดเราจะรักใครก็ตามต้องรักตัวเอง
ต้องมีความสุขก่อนถ้ามีความสุขที่จะเติมเติมไป

เลิก กลับมารักตัวเอง เลิก
ต่อไปเดือนพฤษภาคม
ได้ไพ่สังหารนนทก
และได้ไพ่พระจันทร์นี่

มีโอกาสขำไปรับพลังของแสงจันทร์

โอมจันทราสสิปภานะมาหา
ขอบารมีแห่งองค์จันทราเทพ
ผู้ให้แสงสว่างในยามราตรี
ผู้ให้ความสุขสงบร่มเย็นและความอุดมสมบูรณ

ประทานให้กระเป๋าเงินเต็ม

เดือนเดือนเกิดอื่นเขาทำได้ไหม

แต่ว่าเดือนนี้จะได้พลังจากแสงจันทรามากที่สุด
แล้วไปถ่ายชีวิตโคกระบือ
ยิ่งถ่ายชีวิตเขายิ่งต่อชีวิตเรา

แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือทำงานเกี่ยวกับหมอ

สาธารณสุขเปิดร้านขายยา
อ่าอย่างนี้ สำเร็จ อันนั้น
เรื่องการงานและการเงินล่ะคะ

ถูกต้องจะได้รับเงินจากอาชีพเหล่านี้
แล้วก็ไปไหว้พระจันทร์หรือรับพลังจันทรา
ความรักของเดือนนี้ก็บอกแล้วได้พลังจันทราเทพ
เพราะฉะนั้นนอกจากมีเสน่ห์แล้วใครที่โสด

แล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยอู่จีด้วย

ที่ตั้งตารอประเด็นโหราแซ่บของเราที่เราเกริ่นไปแล้ว
ในช่วงนี้หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนมีเกณฑ์

ไม่อะ น่ากลัวมากน่ากลัวมาก อะตอบเลยนะตอบเลย
เราดูแล้วไม่น่ากลัวสักเดือนนะ จริงเหรอ?

ต้องระมัดระวังเรื่องการเงิน

ไม่ ขอยืมตังค์หน่อย

สองเดือนนี้ต้องระวังสองเรื่อง

ของมีค่าศูนย์หาย
ไม่ได้ว่าพินาศอะไรแต่มันเสียดายอีกอย่างหนึ่งเสียเวลาแค่โทรยกเลิกบัตรเครดิตก็เวียนหัวแล้วสิบสี่ใบสิบห้าใบ
มันวุ่นวายถูกเข้าใจยังอีกอันหนึ่งนอกจากของมีค่าสูญหายแล้วเดือนสิงหานี่ยังต้องระวังอีกนิดนึง
คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนในเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือโดนหลอกให้ลงทุนมีแก้เคล็ด เรื่องกระเป๋าเงิน ค่ะ
ตังตังตัง ทำไงทำไงทำไง ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ควรใช้กระเป๋าเงินสีเขียว จะมีโชคลาภถ้าใช้สีดำผู้ใหญ่ส่งเสริม
ผู้เกิดวันจันทร์ควรใช้กระเป๋าเงินสีม่วงจะมีโชคลาภถ้าอยากมีผู้ใหญ่ส่งเสริมให้ใช้สีฟ้าน้ำเงินคือได้เงินจากผู้ใหญ่
ผู้เกิดวันอังคารควรใช้กระเป๋าเงินสีส้มจะมีโชคลาภแต่ถ้าอยากมีเงินจากผู้ใหญ่สีแดง
ผู้เกิดวันพุธควรใช้กระเป๋าเงินสีดำถ้าอยากมีโชคลาภถ้าอยากมีผู้ใหญ่ส่งเสริมควรใช้กระเป๋าเงินสีเหลืองหรือขาว
ผู้เกิดวันพฤหัสบดีควรใช้กระเป๋าเงินสีแดงถ้าอยากมีโชคลาภได้เงินจากคนรัก
และถ้าอยากมีผู้ใหญ่ส่งเสริมให้ใช้กระเป๋าเงินสีเขียววัน
วันศุกร์ผู้ที่เกิดวันศุกร์อยากมีโชคลาภใช้กระเป๋าเงินสีชมพูถ้าอยากมีผู้ใหญ่ส่งเสริมหรือให้เงินใช้ใช้กระเป๋าเงินสีส้มสีอิฐ

วันเสาร์ผู้ที่เกิดวันเสาร์ถ้ามีโชคลาภสีฟ้าน้ำเงินกระเป๋าเงินสีฟ้าน้ำเงิน และก็อยากมีผู้ใหญ่ส่งเสริมให้ใช้สีชมพู

ถ้วนครบเครื่องเรื่องดวงเรื่องอัปเดตนะคะต้องบอกว่าวันนี้ประเด็นโหราแซ่บก็คลี่คลายหมดแล้ว ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์คฑามากๆเลย
ขอบคุณครับใช้เงินอย่างมีสติเราจะได้มีส
เออแต่ว่าต้องเป็นพรุ่งนี้นะคะวันนี้เราสี่คนลาไปแล้วค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีสวัสดี ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป